ไปดูลีลายั่วจ้า

เป็นลีลาการตำบักหุ่งของน้องลำไยหายทองคำค่ะ
เธอโอ้โหมาแบบแซ่บมากนี่ยังไม่เห็นลีลายังแซ่บขนาดนี้เลย
จัดเต็มค่ะในรายการตัวแม่มาแล้ว

สมัยเด็กนี่เธอคือแบบแก๊งห้าวเป้งอะ
ถึงขั้นเฮ้ยเคยเป็นธอมหรือเปล่า

แล้วที่ว่าลำไยเนี่ยคลั่งการสะสมอะไรรู้ไหม

เธอเป็นคนชอบสะสมจริงหรือไม่ไปฟังกันค่ะ

โอ้โบแมนค่ะ
วีรกรรมเด็ดๆตอนเรียนที่แบบเป็นว่าเป็นแบบแก๊งแบบว่า
แบบ ใช่ค่ะ แก๊งมาเฟียเล็กๆ
อันหนึ่งที่เห็นบอกว่าหนูชอบสะสมชุดนอน

ก็หนูคิดว่าอีกมุมนึงก็คือเราไม่ค่อยได้นอนที่บ้าน
เราก็แบบ เป็นโมเมนต์เล็ก

ก็นอนบนรถเหมือนเดิม
อย่างนี้นี่เองไม่ได้เคยเป็นธอมนะ
แต่สะสมชุดนอนเพราะตัวเองไม่ค่อยได้นอนนะคะ
ส่วนเรื่องน้ำท่วมที่อีสาน
น้องลำไยเขาก็ขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้อง

หารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยไป
และเธอบอกเลยว่าถ้าหากมีโอกาสนะจะลงพื้นที่ไป
จะลงพื้นที่ไปช่วยอย่างแน่นอนค่ะ